กลับมาเจอกันวันพุธอากาศจะทะลุสี่สิบยัง วันวันนี้เหมือนน่าจะแบบดีกว่าเมื่อวานป่ะคะพี่มด
แปด ใช่ไหม วันนี้น่าจะสามสิบเก้าเขาบอกมากกว่าเมื่อวาน
หนูยังไม่ได้ออกไปข้างนอก มากดองอยู่แต่ในสตู นี่ไง
มันก็จะไม่รู้สึกว่าร้อนเนอะถ้า ใช่ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มีเหตุด่วนอยู่เนอะ ใช่กราดยิงที่เพชรชบุรี
คือหลายคนบอกว่าได้ยินคำว่ากาดยิงคือไม่อยากฟังแล้วว่าแบบมันมาอีกแล้วอะค่ะ
เป็นเป็นชายคลั่งเขาใช้ว่าชายคลั่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะกราดยิงคนในหมู่บ้านกรุงเพชรวิลล่า
โดยใช้ปืนสั้นซึ่งตอนนี้คือ
ก่อนหน้านี้มีรายงานสดว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แล้ว
เจ็บอีกสามแต่เบื้องต้นเมื่อกี้นี้เข้าไปเช็คเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นสามแล้ว
แล้วก็เจ็บอีกสามนะคะซึ่งเนี่ยค่ะเอ่อคนที่สามที่ว่าเพิ่งมีรายงานเสียชีวิตเนี่ย
เป็นนุ่มส่งเอกสาร คือตอนนี้เนี่ยเขาก็เร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วนเลย
ถ้าเอาล่าสุดจริงจริงตอนนี้นะคะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่แล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษหนึ่งร้อยนาย
ปิดล้อมพื้นที่เกิดเหตุแล้ว เขาบอกว่าเสียงปืนยังคงดังขึ้นเป็นระยะระยะค่ะ
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยมีข้อมูลว่าเคยฝึกทหารพรานมาก่อน
แล้วก็ถูกจับในคดียาเสพติดวันนี้คือวันที่เขาจะต้องไปขึ้นศาล
ก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเครียด แล้วก็เลยใช้อาวุธปืนยิงกราดใส่บุคคลทั่วไป
ก็เลยทำให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีก็คือพลตำรวจตรีปิตินฤขัดพิชัยอะค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงน่าเป็นห่วงเนี่ยมีรถพยาบาลมาเตรียม พร้อม เอ่ อ

นี่ก็เป็นภาพภาพล่าสุดแหละภาพรายงานสดค่ะแต่คือ
คือบางทีนำเสนอออกไปปุ๊บบางทีมัน

ไม่ใช่ครับมันจะมีมันจะมี มันจะมีเรื่องของของเอ่อเราก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเนี่ยเขา เดี๋ยวมีช็อต จะยังไง
เขาดูอยู่หรือเปล่าแล้วเขาจะรู้ว่ามันมีการล้อมแบบไหน
อะไรอย่างเงี้ยนะขออนุญาตไม่ไม่ออกแล้วกัน
คนเจ็บตอนนี้ถูกส่งนำโรงพยาบาลนำส่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพเพชรบุรีแล้วนะคะ
ก็ตอนนี้ถือว่ายังยังไม่สามารถควบคุมได้ในสถานการณ์
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะมีความคืบหน้าไงบ้าง
แต่ว่าตอนนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษแล้วก็ตำรวจในพื้นที่อะ
ลงพื้นที่ไปปิดล้อมกว่าร้อยนายแล้ว
มันเป็นภาพก่อนหน้านี้ไม่ไม่
เดี๋ยวรอสัญญาณรายงานสดมาก่อนแล้วกัน
อย่างที่บอกว่ายุบสภาไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
หนึ่ง เพราะว่าอยู่ดีเขาบอกว่า ฝ่ายออนไลน์มือลั่นเหรอ อืม
เอารูปลงก่อนแล้วแบบต้องรีบลบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คือหลังจากที่ยุบสภากันไปยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยมีนาคมเนี่ย
แล้วก็เราจะเตรียมเลือกตั้งใหม่คือสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
เป็นวันเลือกตั้งสสนะฮะ แบบว่าแต่คราวเนี้ยบางคนบอกอ้าว
วันที่สิบสี่เรากลับบ้านไม่ได้ ก็จะมีการเลือกตั้งลงคะแนนล่วงหน้า
คือเจ็ดพฤษภาคม นะครับแล้วก็จะมีการเปิดรับสมัครสอสอ
แบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ยใครจะไปสมัครสอสอคือสามถึงเจ็ดเมษายน
แล้วก็บัญชีรายชื่อเนี่ย สี่ถึงเจ็ด เมษายน โดยกรุงเทพมหานครเนี่ยกำหนดระยะเวลาให้ยื่น ค่ะ
คำขอลงทะเบียนในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สิบสาม เมษายนฮะ
รวมถึงมีการแจ้งเหตุที่อาจจะไม่ว่าอ้าวถ้าสมมติคุณไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงไม่ได้
ต้องบอกเขา ระหว่างเจ็ดถึงสิบสามพฤษภาคมแล้วก็สิบห้าถึงยี่สิบสามพฤษภาคม
นะฮะอันนี้คือทั้งหมดของการใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้ง นะ ว่ากันไปอันนี้คื อืม ค่ะ
สรุปว่าเราต้องสิบสี่พฤษภาแม่ใช่ไหม

แล้วยังมีคนถามมาว่าสมมุติกรณีที่เป็นบุคคลที่อยู่ต่างประเทศล่ะแม่
เขามีตามสถานทูตไง ก็คือเดี๋ยวเขาต้องประกาศ ต้องส่งไป
คนก็พอไม่ได้เหมือนตื่นเต้นอะอยากเลือกตั้งแล้วตอนเนี้ย เหมือนเหมือนเลือกตั้งรอบที่แล้วก็มี

ช้าอะไรอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงมีการตรวจสอบแหละว่าจะไปไวไปช้าวันไหนยังไงเดี๋ยวคงต้องมีการแจ้ง
แต่ก็ต้องอย่างพวกเราคนปกติก็จะเข้าสิบสี่พฤษภาคมได้เข้า คูหาไป กากบาทกันแล้วเนี่ยไปเลือก ตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราเนี่ยก็ สิบสี่พฤษภาคมนะฮะ อืมค่ะ ใช่ อืม
เมื่อวานนี้พี่มดเห็นสอสอเปิดตัวยังครูปีชา ครูปีชา

เขาก็บอกเขาจะไปแก้ปัญหาเรื่องหวยแปดสิบบาท
เขาบอกว่าซื้อหวยอย่างมีความสุขให้เลือกครูปีชา เนาะ
หรือแม้กระทั่งของ มงคลกิจ
ไม่แต่เอาจริงแม่จะจะแก้ได้ไหมแล้วปัญหาหวยเนี่ย เขาบอก

กฎหมายหรือไม่นะครับ ก็ได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วครับ จากจากผู้มี
ชาวไทยทั้งประเทศที่เป็นกำลังใจให้ครูปรีชามาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมาก นะ ครู ปรีชาก็เป็นหนึ่ง เขาบอกว่ายังมีอีกหลายหลาย ความจริงก็คือความจริง
คนที่ต้องจับตามองกันรวมไปถึงปาร์ตี้ลิสต์หมายถึงว่าสสแบบบัญชี
รายชื่อ ก็ต้องไปดูกันอีกว่า พลเอก ค่ะ
ประวิทย์วงสุวรรณอย่างที่บอกเป็นคันดิเดตนายก
หรือจะมีเบอร์หนึ่งปาร์ตี้ลิสต์ด้วยหรือเปล่า
หรือนี่ลุงป้อมลุคใหม่
เมื่อวานเขาถ่ายภาพกัน
ฟีลิ่งเหมือนเขาบอกว่าอยากได้เป็นฟีลิ่งเหมือนครอบครัว
คือลุงป้อมจะเป็นเหมือนเป็นพ่อที่อบอุ่น
มีลูกชายมีลูกสาวอะไรแบบนี้
เหมือนภาพครอบครัวที่ติดอยู่ตามบ้านนะพี่มด
อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งหรือเปล่า
หรือสอสอแบบบัญชีรายชื่อเบอร์หนึ่ง
แต่ปรากฏรวมไทยของนายกตู่
เขาก็บอกว่าอยู่ดีก็มีการแบบว่าเอารูปนายกตู่เนี่ยลง
แล้วก็บอกว่านี่แหละปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่ง

เขาบอกอุ้ยมือลั่นหรือเปล่า

วันนี้เขาประกาศแน่นอนสามคน

คนหนึ่งก็ต้องลุ้นว่าเป็นใครแต่พรรคเพื่อไทยก็บอกแน่นอนว่าทั้งสามคนอะ
ต้องทำงานร่วมกันได้หมด เบรกครบทรงชาติกันก่อน

คุณผู้ชมครับไปดูข่าวนี้หน่อยนะฮะสามตมนะครับ
ขอสู้คดีร่วมแก๊งอุ้มรีดเจ้าร้อยตำรวจโทโผล่มอบตัวเพิ่มหนึ่ง
เนี่ยนะครับก็คือจากกรณีที่มีคนร้ายเขาบอกคล้ายกับตำรวจนะฮะ
ร่วมกันอุ้มตัวชาวจีนพร้อมกับล่ามแปลภาษาชาวไทย
ไปรีดไถเงินสกุลดิจิทัลนะฮะจำนวนทั้งหมดเนี่ย
สามหมื่น ยู เอส ดี ที นะครับอยู่ภายในบ้านพักซอยประชาสงเคราะห์สอง
เมื่อวันที่สิบมีนาคมนะครับก่อนที่ตำรวจจะสามารถนำตัว
ผู้ต้องสงสัยสี่รายซึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจระดับสารวัตร
สังกัดสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองให้ไปสอบปากคำนะครับ
ผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งท่านเปิดเผยบอกว่า
ได้มีการคุมตัวพันตำรวจตรีสรวิทย์อินลับ สารวัตร
สืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งร้อยตำรวจโทสุริยะรุกชาติ
รองสารวัสสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งและดาบตำรวจพีรศักดิ์ยิ้มไพบูลย์
ภูมิครับหมู่สืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งมาสอบสวนนะฮะ
ออกหมายจับนะฮะฐานความผิดเป็นผู้ร่วมก่อเหตุ
อุ้มรีดทรัพย์นักธุรกิจชาวจีนและล่าม
ยดจากการถูกดำเนินคดีและขอต่อสู้ในคดีในชั้นศาล
ส่วนร้อยตำรวจโทประวิทย์พลจังหรีด
แกเป็นรองสารวัสสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่ง
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในชุดจับกลุ่มได้ติดต่อขอเข้าพบเจ้าที่ตำรวจ

โดยทั้งหมดนะฮะจะถูกควบคุมตัวครับไปขอบหน้าศาลอาญาคดีทุจริตฝากขังผลัดแรก

เนื่องจากผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่ที่รู้ช่องทางทางกฎหมาย
กลบเกลื่อนร่องรอยพยานหลักฐานได้เป็นอย่างดี

ให้ช่วยประสานนะครับเพื่อเข้ามามอบตัวแล้ว
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาแต่อย่างใดนะครับ
ท่านก็เป็นควบการอยู่ที่ทางหนองปลือ
บอกว่า ในจุดที่เป็นบ้านของผู้เสียหายปรากฏมีสองชาวจีน นะฮะ
แล้วก็เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะฮะเดินกลับเข้ามาในบ้าน
ต่อมาทราบภายหลังว่าคือนางสาวเสินเยี่ยนแล้วก็นายเยี่ยนซิน
สองคนนี้เนี่ยนะประกันเป็นตัวประกันนะครับ
ที่ถูกจับตัวไปและถูกคนร้ายปล่อยตัวกลับมาในสภาพอิดโรย
เนี่ยปล่อยกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะ อืมอันนี้ที่ว่าภรรยากับพี่ชายหายตัวไป
หลังจากที่ไปส่งลูก ทางหนองปลือนะครับตำรวจก็นำรถยนต์มิตซูบิชิ
ปาเจโร่สีเทาดำนะฮะ ที่คนร้ายนั้นนำไปจอดไปที่อาคารจอดรถ
ท่ากัศยานสนามบินสุวรรณภูมิกลับมาตรวจสอบเพิ่มเติม
โดยคนร้ายเนี่ยนำรถจอดเอาไว้เนี่ยนะเพื่อเตรียมบินหนีออกนอกประเทศ
ซึ่งตำรวจมีการขออนุมัติศาลนะครับออกหมายจับชาวจีนทั้งสองคนแล้วนะครับ
คือเฉินหวังนะฮะอายุสามสิบสามปีในข้อหากันโชคทรัพย์และกักขังหน่วงเหนี่ยว
โดยใช้กำลังประทุษร้าย นี่นะครับแล้วก็ล่าสุดนะฮะเรื่องนี้ผบตรนะครับ
ก็ได้มีการกล่าวถึงกรณีที่ตำรวจกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ ห้านายนะครับ ไปก่อเหตุอุ้มรีดผู้เสียหายชาวจีนจนถูกออกหมายจับนะฮะ ค่ะ
บอกว่ากรณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรง
ตอนนี้สั่งการนะครับให้ต้นสังกัดตั้งกรรมการสอบวินัยเรียบร้อย
ส่วนจะให้พักราชการหรือว่าไล่ออกจากราชการนั้นตน
ระดับผู้บังคับการกับ สารวัตรจะต้องโดนด้วย
เพราะถือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกแล้วก็ถือว่าเป็นลูกน้องใต้บังคับบัญชา
ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ทำไมอ่านแล้วมองไม่เห็น
ลืมใส่แว่น ลืมใส่แว่นก็ยังงงอยู่เอ๊ะทำ

ตามันลายแบบเหมือนตัวหนังสือมันติดแค่คิดว่าไข่ใส่แว่นอยู่นะ

เออก็งงไปหมดเลย
เขาบอกมันไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนเมืองนอกเมืองนามเลยใช่ไหม
คือหมายถึงว่าปริมาณมันไม่ได้เยอะ
เหมือนที่เราเห็นในแบบซีรีส์เชอร์โนบิล
ที่มันเป็นแบบระเบิดเป็นแหล่งพลังงานอะไร

โอ้โหแบบกลายเป็นวัวสองหัว

คล้ายกับตอนที่โรงงานที่

ถูกต้องป่ะที่ญี่ปุ่นที่แบบเกิดซึนามิ

อันนั้นน่ะรั่วแล้วปลามันกลายพันธุ์
เพราะว่ามันไปถึงดีเอ็นเอไปถึงโคโมโซมอะ
ใช่แต่ของเราเนี่ยคือตอนนี้ที่คนกังวลกันก็คือว่า
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามันอยู่ในฝุ่นแดง
ซึ่งเก็บในถุงบิ๊กแก๊กในพื้นที่ปิด
ตรวจรัศมีโดยรอบโรงงานหลอม
ประมาณห้ากิโลเมตรแล้วเนี่ยไม่เจอสารปนเปื้อนซีเซียม

ทีนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะขนย้ายไอ้ฝุ่นแดงนี้
จากโรงหลอมที่ระยองกลับไปที่ปลาจีน

แล้วเคลื่อนย้ายมันออกมามันจะระเหยมันจะระเหิด

เรื่องนี้รองศาสตราจารย์ดรพีรศักดิ์เภาประเสริฐนะคะ

คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเขาก็ออกมาพูดบอกว่าไอการขนย้ายฝุ่นแดงซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนั่นแหละถึงแม้ว่าจะถูกบรรจุอยู่ในถุงบิ๊กแบ็กเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ขนออกมาจากโรงหลอมที่ระยองแล้วนะคะ
ปริมาณเนี่ยสิบสองจุดสี่ตัน
ขึ้นรถบรรทุกหกล้อออกจากพื้นที่จังหวัดระยองเรียบร้อยแล้ว
คือรองศาสตราจารย์ดรพีรศักดิ์เขาบอกว่า
ประเด็นนี้เรื่องการขนย้ายข้ามจังหวัดเนี่ย
คือมันก็น่ากังวลประมาณนึง
เพราะฉะนั้นต้องมีแผนการทำงานที่รัฐกลุ่ม
และต้องประกาศให้ประชาชนได้รู้
และควรมีเครื่องวัดสารกำมันตรังสีติดตัวเลยด้วย
ว่าตอนเคลื่อนย้ายเนี่ยมันมีสารอยู่เท่าไหร่

สำคัญที่สุดคือภาครัฐเนี่ยต้องนำเสนอข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ
มีข้อมูลสนับสนุนทางวิชาการตรวจสอบได้
สื่อสารผ่านศูนย์ปฏิบัติการเฉพาะกิจที่จัดตั้งโดยรัฐบาล
และต้องนำเสนอข้อมูลไปในทิศทางเดียวกัน
ไม่งั้นประชาชนสับสนแล้วประชาชนก็จะเกิดความตื่นตระหนกได้
เคสแบบนี้มันอันตรายเพราะฉะนั้นภาครัฐเนี่ยต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับภาคประชาชน
อาจารย์บอกว่าปกติสารซีเซียมอะค่ะพอใช้งานไประยะหนึ่ง
ค่ากำมันตรังสีมันจะค่อยลดน้อยลงตามลำดับ
เวลาจะกำจัดก็ต้องผ่านกระบวนการการกำจัดของรัฐ
แต่ว่าเคสนี้เนี่ยอาจารย์บอกมันเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะว่า
หายไปใช่ไหมคะมันหลุดลงมามันหายไปไปเจอโรงหลอมแล้วไปเจอปนเปื้อนอยู่ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการจัดการและแผนการทำงานที่รัดกุมต้องวัดให้ดีว่าเออสารตอนนี้มันอยู่ที่ระดับไหนยังไงบ้าง
อาจารย์เสนอว่าต้องจัดโซนนิ่งแยกพื้นที่ปลอดภัยสามระยะด้วย
ระยะแรกก็คือสีแดงอันนี้คือเป็นอันตราย
ระยะที่สองเนี่ยนะคะคือสีเหลืองระยะปลอดภัยสำหรับผู้ปฏิบัติหน้าที่
และระยะที่สามเนี่ยก็คือสีเขียวระยะปลอดภัยสำหรับบุคคลทั่วไปไม่เข้าใกล้
ผลกระทบ และถ้าจำเป็นต้องปฏิบัติงานไม่ควรเกิน ยี่สิบ มิลลิซีเวิร์ตต่อปี ประชาชนไม่ควรเกิน หนึ่ง มิลลิซีเวิร์ตต่อปีนะคะ ใครที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันจะโดนผลกระทบโดนสารระเหยโดนฝุ่นโดนอะไรปนเปื้อนหรือเปล่า
อาจารย์บอกสังเกตอาการไม่พึงประสงค์ง่ายก็คือ
ถ้าเราได้รับสารโดยตรงในปริมาณมากเนี่ยอาการที่เกิดขึ้นคือจะแสบผิว
วิงเวียนแล้วก็อาเจียนนะคะอันนี้ก็สามารถไปพบคุณหมอตรวจสารกำมันตรังสีในเลือดได้ค่ะ
ทีนี้อาจารย์บอกว่าถึงแม้ว่าซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดจะถูกเผา
แล้วก็แปรสภาพเป็นฝุ่นแดงเป็นผงผงแบบนี้หลายคนอาจจะคิดว่า
เออมันคงจางลงแหละมั้งจากตอนแรกที่เป็นสารอยู่ในท่อในแท้งใช่ไหมคะ
แล้วแผลรังสีออกมาพอถูกหลอมกลายเป็นผงมันอาจจะเล็กลงตามขนาดหรือเปล่า
อาจารย์บอกไม่นะคะ มันยังคงมีคุณสมบัติไม่ต่างจากลักษณะแท่งที่ยังคงแผ่รังสีได้
ผงฝุ่นสีแดงที่เกิดหลังการหลอมที่ถูกพบบรรจุในบิ๊กแบ็กเนี่ย มันมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปลว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่รู้ว่าอยู่ไหนยังตรวจสอบไม่ได้และมันยังคงคุณสมบัติเดิมอยู่
เพราะฉะนั้นรัฐต้องออกมาให้ความรู้แล้วก็สร้างฐานข้อมูลเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจแล้วก็เข้าใจด้วย
สรุปมันโดนหลอมไปยัง และอันที่เจอใช้อันเดียวกัน
แดงเนี่ยคือโดนหลอมแล้วค่ะแต่ไอ้ฝุ่นแดงกับไอ้ที่หายจากโรงไฟฟ้าเนี่ย
ยัง confirm ไม่ได้ ยัง confirm ไม่ได้ว่าอันเดียวกันไหม อัน เดียวกันหรือเปล่า
คืออย่างงี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนไอ้คำว่าฝุ่นแดงในที่เนี้ย
มันหมายความว่าจริงๆคือเหล็กอะไรก็ตามแต่ที่เข้าเตาหลอมปุ๊บเนี่ยสนิม อะไรไหม
ไม่ใช่อะไรก็ตามแต่ที่เข้าเตาหลอมอะเวลาที่มันหลอมไปแล้วปุ๊บด้วยความร้อนที่มันสูงมากเนี่ยมันก็
จะออกมาเป็นเหมือนกับเป็นควันเป็นเท่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นสีแดง
ไม่ได้หมายความว่าไอ้ฝุ่นแดงเนี่ยมันคือสารซีเซียมนะ
มันไม่ใช่สารไอ้ไอ้กำลังภาพรังสีหรือไอ้สารไอ้ไอ้ไอ้รังสีต่างนานาแต่ว่าไอ้เจ้าซีเซียมเนี่ย
มันจะไปปนเปื้อนอยู่ในฝุ่นแดงอันนั้น อ่าไปปนเปื้อนอยู่ในฝุ่นแดงอันนั้น ค่ะ
แล้วทีนี้ไอ้เจ้าบิ๊กแก๊กที่เมื่อกี้มีการพูดถึงกันอยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันแบ่งเป็นสองส่วน
คือส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีการหลอมไปตั้งแต่วันที่สองมีนาคม
วันที่สองมีนาคมเนี่ยแน่นอนทางฝั่งของเอ่อทางทางทางทางภาครัฐเนี่ย
เขาก็ยืนยันมาบอกว่าไอ้วันที่สองเนี่ยมันยังไม่ได้มีการปนเปื้อนกับเจ้าซีเซียม
แต่วันที่สองเนี้ยมันถูกส่งไปที่ระยอง ค่ะ
ส่วนวันที่ห้าเชื่อว่าน่าจะมีการหลอมเจ้าซีเซียมนี้ไปกับเหล็กแล้ว
แต่ทีนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะว่าได้มีการไปตรวจสอบในบริเวณนั้นน่ะ
ก็คือไปพบว่าไอ้เจ้าฝุ่นแดงเนี่ยมันมีสารปนเปื้อนอยู่
ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้ว่าน่าจะมีการหลอมไปแล้ว
หรืออีกมุมหนึ่งก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าหลอมไปหรือเปล่า
หรือว่าไอ้เจ้าฝุ่นแดงอันนั้นน่ะ มาจากไหน
มันอาจมาจากอันอื่นหรือเปล่า อาจจะเป็นซีเซียมตัวอื่น ที่ไม่ใช่ อืมปนเปื้อนมาจากอันอื่น แต่มันก็มีแต่ก็ต้องบอกว่ามันมีซีเซียมจริง
ที่ผลกลับมาที่ปลาจีน
อันนี้เขาก็ยืนยันมาว่า ไม่ได้มีซีเซียมปะปนอยู่ในนั้น
แต่ว่าที่มันปะปนอยู่เนี่ยคืออยู่ที่ประจีนเนี่ย
แล้วเก็บเอาไว้อยู่ตอนนี้คือทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่ตัน
แบ่งเป็นถุงละตันยี่สิบสี่ถุง
อันนี้อันหนึ่งคือตอนนี้ข่าวที่ออกมาเนี่ย
มันค่อนข้างจะสับสน
นึกออกไหมไปมาไปมาแบบเนี้ย
แล้วสรุปคืออยู่ไหนพี่อันที่ปนเปื้อนอะ
ที่ปนเปื้อนเนี่ยเขายืนยันว่ายังอยู่ที่ ปราจีน
เก็บไว้ยี่สิบสี่ตันกำลังหาวิธีการ
ต้องมีการปรึกษากับทางจุฬาด้วย ว่าจะกำจัดยังไง
แต่ส่วนที่ระยองที่จะมีการนำกลับมาเนี่ยอันนั้นน่ะ
เขายืนยันว่าไม่ได้มีซีเซียมเจือปนอยู่
แต่เป็นการหลอมของเหล็กซึ่งหลอมไปก่อนที่จะมีการหลอมซีเซียมตัวนี้ไป
เพราะตอนนี้คนแถวนั้นก็ตกตะหนืนตกใจกันพี่ว่า
แต่ที่มันน่าตกใจมากกว่านั้นก็คือซีเซียมเนี่ย
คือคนที่ไปแจ้งเนี่ยเขาแจ้งวันที่สิบมีนา
แต่มันหายไปเนี่ยใช้คำว่า ต้อง กุมภา
ต้องบอกอย่างนี้นะว่าที่ไม่ใช่หายที่รู้ ที่รู้ว่าหายเนี่ย คือยี่สิบสามกุมภา ใช่
ตั้งแต่กุมภา คือยี่สิบสามกุมภาที่รู้ว่าหายนะ
แต่ไอ้ที่หายจริงเนี่ย ไม่รู้เมื่อไหร่
เขาบอกว่าล่าสุดที่เช็คและยังเจออยู่อะค่ะคือต้นเดือนมกรา
แต่ช่วงระหว่างต้นเดือนมกราจนถึงยี่สิบสามกุมภาเนี่ย
แปลว่ามันอาจจะหายยี่สิบสามหรือระหว่างนี้ก็ได้
แต่ประเด็นก็คือไม่ได้รีบแจ้งมาแจ้งก็คือสิบมีนา
แล้วสรุปว่ามันมีกี่อันตอนนี้ฟังข่าวไปฟังมามันมีหลายอันอีกแล้วเนี่ย คือแต่
ตอนนี้เท่าที่คุยกับทางทางอาจารย์ที่ทางฝั่งของ สำนักปรมนูใช่ไหม

ก็ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยรายการที่มีไอ้พวกเจ้าไอ้พวกซีเซียมพวกอะไรอย่างเงี้ย
รวมแล้วมีประมาณพันพันกว่ารายการ พันกว่ารายการ ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีการไปตรวจสอบอืม
คือมันมันใช้ในหลาย ๆ โรงงาน ไม่มันเหมือนกับตอนนี้เราฟังข่าวอะเหมือนมีอยู่สองสามอันแล้วเนี่ยสองอันอย่างต่ำอะ ซีเซียมอะค่ะมันมีมันใช้ในหลาย
ที่แต่ตอนนี้อันที่มันเป็นประเด็นจุดแรกที่ว่ามันหายแล้วมันแล้วมีการมาแจ้งแล้วก็ไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
มันคือไอ้ท่อเหล็กที่เห็นอยู่ใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้พอที่ไปเจอว่าไอที่ฝุ่นที่มันสะสมอยู่ในที่ไปปนเปื้อนอยู่ในฝุ่นแดงตรงนี้
เขาก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันคืออันที่หายไปแล้วเอาไปหลอมจนมาปนเปื้อนหรือเปล่า
หรือมันคือซีเซียมจากแหล่งอื่นที่อื่นที่เขาใช้งานกันแล้วเขาเอามากำจัด
เพราะอย่างที่บอกว่าซีเซียมเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่เฉพาะที่โรงงานไฟฟ้าไอน้ำปราจินบุรีที่เดียว
มันใช้ในในในหลาย อุตสาหกรรมใช่ค่ะ อืมก็เลย อุตสาหกรรม
บอกออสเตรเลียเห็นไหมแค่ตกอยู่เท่ากับเหรียญสลึง
กลายเป็นแบบเรื่องใหญ่ของประเทศมาก
อยากนึกถึงคนที่คนที่นำเอามาแต่ออกมาแต่ครั้งแรกอะ
ก็ต้องมีอะ
คืออย่างนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อน

เมื่อวานผมก็เพิ่งว่าจะพ่อมันเป็นแบบนี้
ที่มันหายไปเนี่ย คือไอ้เนี่ยมันเป็นเหมือนกระป๋องอันนึงอะ ใช่ค่ะ

ข้างในเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นซีเซียม

ชั้นนอกตรงนี้ก็จะเป็นเหล็ก
หลังจากผนังเหล็กนี้เข้าไปเป็นอะไรเป็นตะกัว
พอเป็นตะกัวเสร็จจะเจอผนังเหล็กอีกอันหนึ่ง
เจอผนังเหล็กอันหนึ่งเสร็จแล้วจะเป็นตะกัวอีกอันหนึ่ง

ก็จะอยู่ข้างในแต่ถ้าเกิดมีคนผ่าตรงนี้ปั้งขึ้นมาเนี่ย

วันถึงห้าวันเนี่ยก็คือ ผิวเผลอมันจะแบบไหม้เป็นมีผลทันที
แสดงว่าคนที่เอาออกไปแรกมันอาจจะอยู่ในภาชนะที่ยังปิดอยู่แต่พอเอาไป

ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยหลอมไปแล้วอย่างเงี้ย หลอมไปแล้วอันเนี้ยปริมาณอันเนี้ยถามว่าน้อยกว่าที่ ที่เกิดเหตุที่ ญี่ปุ่นเนี่ย ค่ะ
กว่า เขาบอกหลายหลายคือที่เป็นหลายหมื่น หลายหมื่นเท่า เท่าเลย น้อยกว่า เพราะอันนั้นมันคือพลังงานแบบ มันคือโรงงานพลังงานนิวเคลียร์อันนั้นนะคะ
หรือที่ยูเครนเนี่ยก็คือมันมันแบบว่าระเบิดออกมา
คนไปเลยคนลืมปิด คนไปปิด คือ
เครื่องแล้วมันก็ คือซีเซียมมันจริงมันเป็นแค่ไอโซโทป
มันไม่ได้เป็นตัวแบบพลังงานปรมนูนิวเคลียร์แบบเต็ม
กลายเป็นแบบทุกคนตื่นตนกว่าโอ้โหมันจะต้องเกิดใหญ่เหมือนยูเครน
เหมือนแบบว่าตอนอะไรนะนอเวย์อะไรอย่างเงี้ยอืม

ซึ่งอันนี้เราก็ต้องรอต้องเป็นหน่วยงานไหนออกมาแถลง
ก็ต้องหน่วยงานรัฐจริงถ้าเป็นตอนนี้ถ้าถามว่าหน่วยงานที่ที่คนน่าจะอยากฟัง
แล้วก็รู้สึกว่าเชื่อถือได้ที่สุดก็ต้องเป็นสำนักปรมนู
เพราะนั่นคือหน่วยงานผู้เชี่ยวชาญโดยตรง
แต่เมื่อวานนี้ในรายการโหนกระแสที่ทำไป
มันก็มีมันมีโอกาสพูดคุยกับหลายอาจารย์มาก
รวมถึงนักเคมีแบบนักรังศรีเลยอะ
ก็บอกยืนยันมาบอกว่าอันนี้คือสบายใจได้ว่า
จริงแล้วไม่ได้รุนแรงมาก
อย่างเงี้ยแล้วก็ อย่าไปเทียบกับระเบิด

คือต้องไปนอนต้องไปกอดมันอย่างเงี้สิบห้าชั่วโมง

เทียบว่าถ้าเกิดต้องอยู่ใกล้ชิดสิบห้าชั่วโมง

จะมีโอกาสที่ แต่ประเด็นคือมันเผาหรือยัง

คือณวัน นี้ต่อให้ให้หลอมไปแล้ว ตรงนี้

เขาก็ต้องมีการไปเก็บกักเอาไว้ไง

หมายถึงว่ายี่สิบสี่ตันที่เขาหลอมไปกับเหล็ก

แล้วมันก็ไปปนเปื้อนอยู่ในนั้น
มันหล่อไปแล้วมันก็กระจายอยู่ในโซนมันก็จะเป็นควันไง อืมแต่ว่ามันก็มันอาจจะไม่
ได้ไปไกลเพราะว่าปริมาณมันน้อยมาก เขาว่าอย่างนั้น ค่ะ โอเคค่ะ หลายคนถามเขาวันนี้ก็อธิบายเข้าใจแล้วค่ะ อีกหนึ่งเรื่องเราติดตาม
สำหรับนาราเครปกะเทย

แบบว่า อัดคลิปบอกเดี๋ยว อัดคลิป
ออกมาเนี่ยเขาจะมาชดใช้ให้หมดเลย

พนักงานสอบสวนวันนี้นะฮะ

นายอนิวัฒน์ประทุมกลิ่น

เนี่ยนาราเครปกระเทย ตอนนี้จริงคดีที่น้องโดนคือกล่องสุ่ม ค่ะ
คดีช่อกงขายกล่องสุ่มเนี่ยวันนี้มายื่นขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรก
ในข้อหาช่อกงประชาชนโดยทุจริตโดยการหลอกลวง
ซึ่งท้ายคำร้องฝากพนักงานสอบสวนเนี่ยก็อย่างแรกเลยขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหา
เนื่องจากว่าได้ดำเนินการสอบสวนผู้ต้องหาเนี่ย มาจะครบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้ว
แต่ยังไม่เสร็จเลยยังไม่แล้วเสร็จยังต้องสอบสวนพยานอีกห้าปาก
รวมถึงรอการพิสูจน์ของกลางแล้วก็ รอผลการตรวจสอบรายนิ้วมือ
ประวัติต้องโทษของผู้ต้องหาอีก รู้สึกวันนี้เขาจะพูดไหมฮะ
เรามีเสียงไหม อืม ขอให้หนูได้ออกมาสู้ต่อได้ใช้หนี้ทุกคนต่อละกันเพราะว่าทุกวันนี้หนูก็ใช้หนี้มาตลอดแล้ว นี้เตรียมหลักทรัพย์ที่จะประกันตัวไว้อย่างครับเตรียมหลักทรัพย์ไว้เท่าไหร่ครับ เมื่อคืนเป็นไงบ้างครับเครียดไหมครับ นะ

เพราะเมื่อวานเขาบอกเขาจะประกันตัวออกมา

แต่ก็ขออำนาจศาลฝากขังเนี่ยครั้งแรก
มีกำหนดสิบสองวันยี่สิบสองมีนา

สารพิจารณาแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ฮะ
ทีมทนายความคือทนายเดชา

เปิดเผยว่าสารอนุญาตฝากขัง
ซึ่งในฐานะทนายความก็ได้ให้คำแนะนำกับลูกความว่า จะยังไม่ขอยื่นประกันตัว
โดยรอให้เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วค่อยยื่นประกันตัวจะดีกว่า
โดยไม่เกี่ยวกับจำนวนหลักทรัพย์แต่อย่างใดนะฮะ
แต่เป็นเรื่องของเหตุผลประกอบคำขอยื่นประกันตัว

อืม ก็มีมีผู้ร้องเรียนเข้ามาไง
การประกันตัวด้วยอืมนะคะ นะฮะ

สำหรับใครที่หาของสินค้า

หินชาติ วันนี้หนูเข้าข้างแม่

นับให้สองประโยค ที่หรือเปล่าวะ

เดี๋ยวกลับมาฮือฮาพิธีร้างป่าช้าเจออาจารย์ทองนางฟ้าสามร่างเขาเป็น
ชุดอย่างเงี้ย พี่ต้อยนากาล่าตัดมาให้ฉันสาม อ๋อใส่พี่ต้อย
สีฉันบอกไม่ต้องตัดให้อีหนุ่มผมว่าก็ตัดมาให้คุณแล้วล่ะแต่
คุณคงเอาไปแล้วล่ะ ใช่ต้อยตัดมาให้เยอะเลยอะ พี่ต้อยตัดชุดมาให้เยอะเลยอะ เนี่ย แล้วเมื่อวานเนี่ยเขาส่งกางเกงในมาให้คุณเอาไปใส่หรือเปล่า
ส่งมา ใช่ป่ะกางเกงในของอิชชู่อะ

คนที่เอาผมเข้าวงการมาก็คือ

พี่ป๋ององค์อาจนิรมนต์
นั่นแหละคือคนแรกเลยที่พาผมเข้ามาเดินแฟชั่น ต้อยก็ตัดชุดให้
พ่อเริ่มจากนายแบบเหรอ?

ไม่รู้ เธอนางแบบรุ่นเขาก็นั่นไง

มึงออกรายการกับกูจะ กูไม่อ่านละ
ลูกน้องเพิ่งส่งมาอ๋อพี่หนุ่มเขาจะไม่สัมภาษณ์เลยนะครับ
ช่างมันแค่มโนฟังแม่ลูก
ไม่สัมภาษณ์ก็ไม่ต้องสัมภาษณ์ให้มันขึ้นขายของแล้วให้มันกลับบ้านไปค่ะ

โนลูกไปเอาแขกในช่องเรามาลูก
มานั่งสัมภาษณ์มาแล้วถึงเวลาขายของให้มันขึ้นไปลูก

ได้แล้วเชิญ เอานะ พร้อมนะ ฉัน

ไม่ต้องลุกไม่ต้องให้สัมภาษณ์ อ่านเอง

แล้วก็ดำเนินคดีผู้ต้องหาสี่รายนะฮะ

สี่คนนะฮะที่แน่นอนครับว่าถูกแจ้งข้อกล่าวหานั่นก็คืออ่า
ตัวแม่เองนะครับอายุสิบเจ็ดปีดำเนินคดีฐานกระทำโดยประมาท
เป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายกระทำใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม
ในบริเวณที่พบศพก่อนชนสูตรเสร็จสิ้นและรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิด
เกิดขึ้นแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวน สองนะฮะก็คือ
เป็นคุณพ่อมั้งนะน่าจะเป็นพ่อนะฮะพ่อเนี่ยนะฮะ
ก็จะถูกข้อหานะครับในฐานเพื่อสนองความไข้ของผู้อื่น
เป็นธุระจัดหาล่อไปและพาไปเพื่ออนาจารย์ซึ่งหญิงอายุสิบห้าปี
แต่ยังไม่เกินสิบแปดปีเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น
คนที่สามชื่อว่าสุรชัย นะฮะ ก็เป็นเพื่อนของ คือ
เพื่อนของพ่อ พ่อ เพื่อนเป็นเพื่อนของตาน้องถูกไหม เพื่อนสนิทตาน้องเนาะ อ่าเพื่อนของตาน้อง
สุรชัยนะครับก็ดำเนินคดีฐานกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งไม่ใช่ภรรยาของตนโดยเด็กนั้นยินยอมหรือไม่ก็ตาม
กระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปีโดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับ
แล้วก็สี่นะฮะชื่อว่านัทธวุฒินะฮะดำเนินคดีในฐานพรากผู้เยาว์
อายุกว่าสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแล
เพื่อการอนาจารย์โดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไป
ด้วยเพื่อหากำไรหรือเพื่อการอนาจาร เนี่ยแหละครับ อะ อืม
ส่วนเรื่องของร่างของน้องนะฮะก็จริงๆแล้วถึงจะไม่เจอก็สามารถดำเนินคดีได้
อันนี้ท่านรองผบตรบิ๊กโจ๊กบอกมาแบบนั้น สรุปว่าเขาบอกว่าโดนสัตว์
ลากไปกินจริงๆหรอ ใช้คำว่าคาดการณ์ ว่าที่ ไม่เจอร่างอาจจะ ถูกสัตว์ อืม คาดการณ์คาดการณ์คาดว่าคาดว่า
สรุปเด็กเสียชีวิตไปแล้ว ก็ตอบไม่ได้เพราะยังไม่เจอศพก็ยังตอบไม่ได้ แต่ทางตำรวจเขาก็ แต่ก็ ตาม
เสียชีวิตถูกต้องไหมล่ะ ไปที่ล้างป่าช้าดีกว่า ฮะเพื่อจิตใจคุณอ่านที่สูงขึ้น อืมค่ะ เป็นยังไงฮะ
คือวันนี้เขาล้างป่าช้าล้างล้างผีหาซาตาน ผี เปรตกับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเนี่ยนึกออกไหม ล้าง ป่าช้าล้างเสนียดแล้ว ยังไงแล้ว ยังไงแล้วยังไง แล้วยังไง แล้วยังไงแล้ว

ที่ปราจินบุรีวันนี้ที่สำนักสว่างบำเพ็ญธรรมสถานปราจินบุรีเนี่ย
เขาจัดงานเก็บศพรายญาติ ค่ะ ที่ตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเนี่ย
ช่วงเช้าก็ทำพิธีเปิดอ่างน้ำมนต์เพื่อนำไปใช้พิธีประกอบพิธีร้างป่าช้าเนี่ยนะฮะ
แต่สิ่งที่ทำให้ผู้เข้าชมเนี่ยฮือฮา คือการพบร่างนางฟ้าอาจารย์ทอง ค่ะ
นางฟ้าเหรอคะ นางฟ้าคืออะไรนางฟ้า ก็คือแบบ
ก็เป็นศพผู้หญิงที่ไม่เน่าอะไรอย่างเงี้แหละ เขาเรียกเป็นชื่อ
แล้วทำไมชื่ออาจารย์ทองล่ะ ก็ หนุ่มก็ขับรถไปลบบุรีแล้วไปถามเขานะ
ไม่ใช่ก็เป็นร่างนางฟ้าทำไมถึงชื่อทอง ก็สคริปต์เขาไม่ได้บอกกูมาว่าเขาทำไมเขาถึงชื่อทองหรือชื่อเงิน
ก็เขาไม่ได้บอก อืม เหรอ แต่ทองเหมือนชื่อผู้ชายเลยเนอะ
นางฟ้าอาจารย์สภาพสมบูรณ์ทั้งที่ถูกเก็บไว้มาหลายปีแล้วนะ
กี่ปีแล้ว กูก็ไม่รู้ไงไม่ได้ตายพร้อมเขาไงคะ
เอาจะเร็วไปไหนจะ รีบไปตาย ที่ไหน ที่เราอ่านยุงแทรกทำไม ปวดปวดฉี่เร็ว
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาเพื่อไปผุดไปเกิดอุ้ยชาติภพที่ดี
แล้วยังไง อืม เข้าใจไหม ถึงไหนแล้ววะ
เขาเชื่อว่าที่เขาเรียกว่านางฟ้าเนี่ย
ก็คือสภาพศพทุกอย่างยังสดไม่เน่า

เขาก็เรียกว่านางไหนอะนี่ไงหนุ่มก็อยู่ข้างหน้าไหนล่ะ เขาก็จะ เขานอนตะแคง

จากนั้นมูลที่ก็ได้จัดรถขบวนแห่โป๊ยเซียนโจซือเนี่ย
ไปสู่สามมูลนิธิสว่างอริโยธรรมสถาน

อันนี้แหละสำคัญคือคุณจะเห็นไม้นั้นไหม

ไม้เดี๋ยวค่อยดูสิหนุ่มนะอย่าเพิ่งเห็นตอนนี้เห็นเป็นศพเนาะ

เขาก็จะมีการแบบว่าเอาไม้ไปจิ้มว่าตรงไหนเก็บศพบ้าง

ใช่เป็นไม้สามงามอะ

เขาก็เชื่อองค์แปดเซียนจะมาประทับอยู่ในไม้
แล้วก็จะวิ่งไปบอกหมดเลยว่าอยู่ตรงไหน

ปิดแล้ว นี่นี่นี่มดดำเปิดแล้ว อ้าวก็ต้องเปิด อืม เปิดทำไมอะ

ถ้าสมมุติเจอสภาพที่สมบูรณ์อยู่เขาจะเรียกว่านางฟ้า
นะแล้วก็มีอาจารย์ทองเนี่ยร่วมสามร่างเขาก็ทำความสะอาด หมายเลขทะเบียน แปดสามศูนย์ ถูก ส่วนนางฟ้า อุ้ยอันนี้เลขเดียวกับที่ ทะเบียนอะไรกัน ทะเบียนรถที่ขนใช่ไหม
ได้มาจากบึงการว่ะแปดเก้าสองแล้วก็นางฟ้าที่สองอีกแปดศูนย์สอง อ๋อนี่คือเอ่อเลขทะเบียนรถที่ขน เขาก็เชื่อแปดเซียนอะไรเงี้ยเป็นคนมา มา นี่นี่ อืม
เนี่ยเขาก็ไหว้กันเนี่ย อ่าไหว้นี่เห็นไหมล่ะ เขาทำพิธีได้บุญนะล้างป่าช้าเนี่ยได้บุญมากนะ เขาก็ไหว้กันสิ อันนี้ทำพิธีใช่ไหม เขาบอกได้บุญเยอะมาก เวลาถ้าสมมติเอาจริงๆว่าคนที่ปีชง
คนที่ดวงไม่ดีอะเขาบอกเนี่ยเป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุด อืมเหมือนมันเห็นช่วงเนี้ยเขาเขามีเหมือนมันมันเป็นหน้าหรือเปล่าคะเพราะว่าเขาก็ทยอยล้างป่าช้ากันหลายๆพื้นที่แบบสุสานจีนบ้างสุสานอะไรบ้างอะไรอย่าง เงี้ยเป็น ช่วงที่แบบต้องรอเลิกนะเขาก็แบบเลิกมาเนี่ยก็ต้องเป็นเซนซือเซนซือเขา จะมีกา อ๋อ
หื้มมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเนี่ยขอประกาศ
เขาบอกว่าลูกหมูที่แบบยังมีชีวิตแบบเป็นเนี่ยนะคะ
ภาคตะวันตกเขาขอปรับขึ้น สองถึงสี่ บาทต่อกิโลกรัม
เป็น แปดสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม

ราคาหน้าฟาร์มเป็น แปดสิบสี่ บาทเนี่ย ขายส่งห้างก็ จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมอืม
ขายปลีกจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม อันนี้ฝั่งภาคโซนตะวันตกนะ

ใช่ส่วนฝั่งภาคตะวันออกค่ะลูกหมูแบบยังไม่ตายนะคะหน้าฟาร์มเนี่ย
ราคาอยู่ที่แปดสิบหกบาทต่อกิโลกรัมขายส่งห้างร้อยสามสิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม
ขายปลีก ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยเจ็ดสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม

คือตะวันออกแพงกว่าตอนตกนิดนึง
เขาบอกว่าทุกพื้นที่คือมีการปรับขึ้นหมดเลย
เพราะว่าต้นทุนในการเลี้ยงมันแพงกว่าราคาขาย

ใช่คือเขาบอกตอนนี้ต้นทุนการเลี้ยงยังมีแนวโน้มจะปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ราคาหน้าฟาร์มเขาบอกราคาหน้าฟาร์มมันต่ำกว่าต้นทุนใช่ไหมคะ
พอไปดูต้นทุนของปีหกห้าเนี่ยนะคะ
ต้นทุนอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดแปดสอง บาทต่อกิโลกรัม

มกราคมจาก เก้าสิบสี่ ปี หกห้า ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อย

มีนาคมเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์หก บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทางพวกห้างค้าปลีกค้าส่ง
ก็คือการปรับลดสัดส่วนราคาจำหน่ายปลีกเนื้อแดง
อย่างสะโพกหัวไหล่เนี่ยลดลงหน่อย
แล้วก็เพิ่มสัดส่วนที่เป็นชิ้นส่วนพรีเมียมแทน
เพื่อพยายามที่จะปรับสมดุลราคา

คนทุกคนก็ชอบกินหมูเนอะใช่ไหม
เป็นปัจจัยที่แบบคนไทยต้องกินอะ
แต่วันนี้คือเท่ากับกิโลละเท่าไหร่นั้นร้อยแปดสิบเลยเหรอร้อยเจ็ดสิบกว่า
ถ้าตะวันตกอะค่ะถ้าในขายปลีกอะร้อยหกสิบหกถึงร้อยหกสิบแปด
ตะวันออกเนี่ยขายปลีกก็จะเป็น

คนชอบถามมิ้นที่พี่หนุ่มกับพี่มดใส่เหมือนกัน

อันนี้อ๋อพี่เพิ่งบอกว่าจะให้พี่ยังไม่เห็นส่งมาให้พี่เลย
เอาไปเลยพี่หนุ่ม ให้พอยไปเหรอ อ้าว ของอยู่ที่พอยเลย เออเออ มันถึงของพี่เหรอ เอ็มมดดำก็เลวมากนะเนี่ย เอาไปให้ให้พลอยอีกแล้ว สรุปคืออันนี้คือของพี่หนุ่มเหรอ พี่พึ่งฝาก

ทำไมเป็นคนอย่างนี้

นี่ดูดิเนี่ยแล้วดูนี่นี่อะไรมังกรเหรอ

เอาไปให้ผู้ชายดิบ้าป่ะเนี่ย

ไม่ใช่อันเดิมที่พี่มดใส่ที่เหมือนกับของพี่หนุ่มเหรอคะ
ถามจริงโตมาได้ไงเนี่ย เอ้าอีหนุ่ม
กูถามถามยอดคำถามอะมาหิตไม่รู้มันนักโตมาได้ยังไง เออมาอยู่ในโลกนี้ได้ไง
คนป้าป้าพอมดดำอะ เอาของพี่ไปให้คนอื่นอะ แล้วทำไง
หันไปบอกเขาสิ แล้วคน แล้วคนให้เขา ไม่เอาอยู่แล้ว
เอาก็แกส่งมาหาพี่บอกหนุ่มเดี๋ยว

พี่หนุ่มไม่เอาอยู่แล้วแล้วเก็บอยู่ที่บ้าน

แต่เขาทำเสื้อมาให้ตัวหนึ่งที่เขียนกัญชัยข้างหน้า

ใส่แล้ว ใส่ปุ๊บแล้วก็ถ่ายแล้ว

เวียนส่งส่งไปปุ๊บแล้วเขาเขาลงทุกแพลตฟอร์มเลย อ่า

ผมขอให้คุณพูดเรื่องเมื่อกี้ตอนพักเบรกหน่อยได้ไหม

มัน หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย

ผมขอให้คุณพูดเรื่องนั้นสิ

เป็นข่าวทุกสื่อนะบอกให้เมื่อวานนะคุณพูดเลยนะ คุณนะคุณนะ ชอบเป็นข่าวแล้วกูชอบอยู่เงียบๆนี่ก็ชอบเป็นข่าว
ก็เป็นข่าวทุกสื่อนะเมื่อวานคุณพูดอะไรไปเนี่ยผมอ่านอยู่นะ

วันนี้จะต้องไร้ญาติขาดมิตรอีหนุ่ม ไม่เอาจริง

จะปั่นทำไมจะปั่นทำไม จะปั่นทำไม ปั่นอะไร ปั่นอะไรไม่ได้ปั่นอะไรเลย
ไอ้มิ้นอ่านข่าวไปเทพโพงาม แล้วออกไปฉี่ ไปอ่านข่าวเทพโพงาม
หนูเหรอเอาหนูก็ได้มีคนถามว่าป่าเทพจะไปลาวเหรอ
เออมีแฟนคลับป่าเทพก็ส่งไปถามกันเยอะว่าเอ้าป่าเทพจะไปลาวแล้วเหรอ
ป่าเทพเลยบอกต้องออกมาชี้แจงหน่อยคือเหมือนเขาบอกว่ามีเพจออนไลน์
เพจนะคะไปโพสต์ข้อความว่าเนี่ยครอบครัวของป่าเทพโพงามอะ
ให้ครอบครัวให้บ้านของพี่หม่ำอะใช้หนี้แทนให้แล้วก็ครอบครัวป่าเทพอะ
ตัวที่จะย้ายหนีไปอยู่ลาวอะไรแบบนี้ค่ะแฟนคลับก็เลยเข้าไปถามเยอะ
เทพโพงามก็เลยออกมาชี้แจงผ่านเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพนะคะบอกว่า
หลายครั้งเนี่ยเพจข่าวออนไลน์บางเพจก็เชื่อถือไม่ได้
คือมันมีเพจออนไลน์เนี่ยลงข่าวว่าป๋าเนี่ยจะย้ายไปอยู่ลาวนู่นนี่นั่นโน่น
ซึ่งเขาบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวนานมาแล้วต้องพิจารณากันด้วยว่าเพจนั้นน่ะ
ที่ลงข่าวมันน่าเชื่อถือไหมเพราะหลายหลายเพจก็อาศัยข้อมูลข่าวเก่า
เอามาลงใหม่แล้วก็แขวนปักหมุดเรียกยอดวิวเข้าใจแหละว่าห้ามความคิดใครไม่ได้
แต่บางครั้งไอ้พวกนี้เนี่ยถ้ามันมากเกินไปก็มีผลกระทบกับความรู้สึกคนรอบข้างเหมือนกัน
อย่างเช่นครอบครัวป๋าเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ ทีนี้ครอบครัวป๋าบอกว่าทีมงานเนี่ยก็มีการประสานไปยังเพจที่โพสต์แล้ว
แต่เขาไม่ยอมอ่านโพสต์แล้วก็ไม่ยอมลบโพสต์ด้วยถามว่าแล้วตอนนี้ป่าเทพอยู่ไหน
ป่าเทพยังอยู่ที่จังหวัดราชบุรียังคงทำขนมค้าขายทำมาหากินอยู่เรื่อย
ขอบคุณแฟนๆของป๋าทุกท่านมากๆที่ส่งข่าวส่งข้อมูลมาให้ด้วยความเป็นห่วงรักนะครับขอบคุณมาก
สรุปก็คือไม่ได้จะหนีไปลาวไม่ได้ให้ใครใช้หนี้แทนให้
ข่าวเก่าเล่าใหม่แล้วเป็นข่าวไม่จริงอ่าอันนี้คือที่ป่าเทพชี้แจงนะคะ
ไป อีกหนึ่งข่าวสำหรับมิ้นท์ชาริดาเขาบอก หลังจากที่บอกโอ้มันเป็นประเด็นไม่จบไม่สิ้นเนาะ ค่ะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าที่คนให้ความสนใจ

พอออกอีเวนต์เขาก็ไปถามน้องมิ้น

ได้เปิดเผยเรื่องนี้ว่าตอนแรกก็ตกใจนะ
เพราะเพิ่งรู้ข่าวในช่วงค่ำของวันที่มีดราม่า
มันเป็นคอนเทนต์ที่เราคิดน้อยไป
ไม่คิดว่าจะมีการขุดโยงถึงบุคคลที่สาม
รับว่าผิดที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

ส่วนเรื่องที่มีออร์แกไนท์ออกมาชี้แจงนั้นน่ะ

ตนก็จำไม่ได้ด้วยว่าออร์แกไนท์เป็นใคร
ซึ่งงานนั้นตนเป็นคนแรกแล้วไปงานต่อเลยเดิน

แล้วก็อยากให้จบที่ตรงนี้นางว่าอย่างนั้น
เนาะ อากัญชัยออกเบรก อืม
นะเดี๋ยวช่วงนั้นเราจะเล่าเรื่องอะไรไหม
เราเรื่องอีหันแล้วอีผีหันสัตว์มันก็เล่าเรื่อง เบรกไปโฆษณาไป เอ๊ะ ถูก

เมื่อเพจเจ๊มอยร้อยแปดเขาออกมาโพสต์ถึงความคืบหน้ากรณีประเด็น
ที่พระเอกชักกลางกองถ่ายส่อจะโดน

เอาคุณก็พูดให้มันเคลียร์สิ

อ้าว คุณจะชักนี่คุณเป็นโรคหืดหอบเหรอ หืดหอบหรือไง
โดยระบุว่าแล้วสิ่งที่กูคิด ไว้ก็ใช่จริงด้วย
พระเอกที่ชักกลางกองถ่ายหนังจนทีมงานว่าเฮ้ยโดนอาถรรพ์ของเข้าหรือของขาด

ตอนนั้นก็นึกว่าป่วยจะพาไปหาหมอก็ไม่ไป
สุดท้ายเอ้า เทกองบ้าง มาสายบ้าง
อุ๊ยสุดท้ายได้พระเอกจอจาน มาเสียบเล่นหนังแทนอุ๊ย
แม้ลุกไม่ให้แต่ฮีใจสู้
เห็นว่าเปิดบวงสวงเร็วอ๋อยังไม่เปิดบวงสว

ไม่ก็ต้องถ่ายไปแล้วถึงได้ไปชักที่กองถ่ายไง

แต่พระเอกจอจานอาจจะเป็นอีเจี๊ยบก็ได้อีเจี๊ยบเรียบด่วนอะ
ส่วนพระเอกชักเขาให้โอกาสแล้วแต่ไม่คว้าไว้ก็แล้วแต่
โดนปลดแล้วปลดอีกเครดิตบ้งไม่ต้องยืนในวงการแล้วมั้ง
ชาวเน็ตก็เลยแชร์กันแบบแน่นเลย
อะเดี๋ยวก่อนปิดรายการล่าสุดมีเป็นที่ฮือฮา

อืม

ไหนวะอ๋อนู่นข้างหลังนู่นกล้องยังไม่ จับนู่น อ่านี่นี่นี่

ทำไมแม่เป็นแม่พระขนาดนี้ไม่เอาคืนเลยเหรอ?

อะวันนี้เวลาหมดนะเดี๋ยวไปดูคุณอุ๋ยแล้วกัน

เล่นบทนางเอกอีกแล้ว ข่าวใส่ไข่ สดกว่า
ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา